ช่วงนี้มาดูเรื่องของทุเรียนกันหน่อย
คุณมิ้นคุณผู้ชมหลายท่านก็คงชอบทานอยู่แล้ว
ต้องบอกว่าความสำเร็จของทุเรียนไทยค่อนข้างจะเยอะมากเหลือเกิน
ขายได้กว่าร่วม หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกทีเดียวนะครับ
แต่ว่ามันก็ไปจุดประกายให้กับชาวสวนยางพาราที่จันทบุรี
คือราคายางมันตกต่ำปลูกก็ไม่ได้กำไรเท่าไหร่
ก็เตรียมจะหักโค้นต้นยางไปปลูกทุเรียนแทน
วังน้ำบ่อหน้าว่าอนาคตราคาทุเรียนมันจะดีแบบนี้
จะทำให้เขามีกำไรมากกว่าการปลูกยางหรือเปล่านะฮะ
ติดตามจากรายงานพร้อมกันจากคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ภายในเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อเตรียมลงทุนปลูกทุเรียน เพราะหวังว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากราคาทุเรียนที่พุ่งสูงตามความต้องการของตลาดจีน คือเราปลูกยางมามันมัน มันไม่ได้อะไรอะ
ก็เลยว่าทุเรียนตอนนี้ราคามันมันสูง
ส่วนมากจะมันมันจะมีประมาณ

พวกนี้มันจะประมาณนั้นแหละคือ
คือเขาเขาไม่ลงเยอะ
คล้ายๆเขามีสวนสมมติสวนยี่สิบไร่เนี่ย

แม้จะต้องเจอกับความเสี่ยงด้านภัยพิบัติและเงินลงทุนนับแสน

ก็ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
แต่พรชัยก็ยังคงปลูกผลไม้อื่นไว้ด้วย
ในลักษณะการทำเกษตรแบบผสมผสาน
แม้ว่าพี่พรชัยจะตัดสินใจเปลี่ยนพื้นที่ปลูกยางพารานะคะ มาปลูกทุเรียนทั้ง ห้า ไร่นะคะ
แต่ว่าก็เปลี่ยนไปอย่างผสมผสานค่ะ มีการจัดการพื้นที่ไม่ให้มากจนเกินไป
เพราะว่าวันหนึ่งนะคะเชื่อว่าหากทุเรียนล้นตลาดอาจจะมีราคาตกต่ำได้ค่ะ
พื้นที่ใกล้กันข้าราชการวัยใกล้เกษียณเจ้าของสวนยางอีกรายก็หันมาล้มต้นยางเพื่อมาปลูกทุเรียนเช่นกัน
แม้จะต้องลงทุนเกือบสามแสนเสี่ยงกับราคาที่อาจจะผันผวนในอนาคต
แต่ก็เชื่อว่าหากรัฐบาลรักษาตลาดทุเรียนให้ชัดเจนแบบนี้ ราคาก็จะไม่ตกต่ำไปมาก
สถิติในจังหวัดจันทบุรีพบว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นทุกปี
สอดคล้องกับตัวเลขการขอรับการสนับสนุนเปลี่ยนพื้นที่เพาะปลูกยางพาราที่ทุเรียนครองแชมป์ผลไม้อันดับหนึ่ง
คือ
มันก็จะเหมือนปลูกยางเต็มที่เลยทั้งประเทศ
ตั้งแต่ยะลายันเชียงรายแล้วถึงเวลาก็ล่มสลาย
ที่ปรึกษาหอการค้าภาคตะวันออกเก้าจังหวัดเสริมว่า
หากรัฐบาลไม่วางแผนการผลิตและตลาดให้ดีและรอบด้าน
อนาคตจะส่งผลกระทบทั้งระบบ

โดยผู้นำเข้ารายใหญ่อย่างจีนได้
แต่ภาครัฐก็ยังมั่นใจในอนาคตของทุเรียนไทย
เพราะขณะนี้ได้เริ่มมีการวางแผนกำหนดพื้นที่

ให้เป็นสินค้าดูแลพิเศษ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เชื่อว่า

หากพบสินค้าเกษตรกลุ่มใดเริ่มมีปัญหา
จะส่งสัญญาณเตือนออกมาทันทีค่ะ

มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน